วัย สิบเก้า ปีกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กะว่าจะไปรับแฟนสาว แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ดิว อยู่ดีเลยนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าโอ้โหขับพุ่งลงไปตกข้างคลองและที่น่าตกใจคือทั้งเอวแล้วก็ขมับมีรอยคล้ายกับรูกระสุนด้วยดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะอืม
ค่ะคุณผู้ชมเป็นวงจรปิดอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์พื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะเขตหนองจอกกรุงเทพค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวชมพู่จะไล่เลียงให้ฟังคือที่น่าตกใจต้องบอกก่อนได้ว่าตัวผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์วัยสิบเก้าปีเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์กะว่าจะไปรับแฟนสาวแต่ว่า
เอว มีรูกลมๆคล้ายกับรูกระสุนที่ถูกยิง อันนี้คือลักษณะคล้ายนะคะ แต่ต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนนี้คือวงจรปิด
เมื่อสักครู่นี้ที่จับภาพเอาไว้ได้
เบื้องต้นตรวจสอบดูบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
พบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเป็นรถฟีโน่สีขาวแดงนะคะล้มคว่ำอยู่
ใกล้กันค่ะมีร่างของคนตายทราบชื่อคือนายขวัญชัยโพทองวัยสิบเก้าปี
เขาเจ็บสาหัสตอนแรกยังไม่สิ้นใจตายนะคะ
สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้หนุ่มวัยสิบเก้าปีตายในที่สุดค่ะ
ทีนี้บริเวณจุดที่บอกว่ามันผิดสังเกตขมับขวาเอวขวามีรอยรู
คล้ายกับรูกระสุนถูกยิงมีเลือดไหลออกด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการประสานแพทย์แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการตายอีกครั้ง ทีนี้เบื้องต้นจากการสอบถามแฟนสาวของผู้ตาย
แฟนสาวเขาเดินทางมาจุดเกิดเหตุร่ำไห้ปริ่มขาดใจแล้วก็อยู่ในอาการตกใจด้วย
เธอบอกว่าคนตายเนี่ยแฟนนุ่มเนี่ยกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับหนูที่บ้านค่ะพี่
แต่แล้วจู่ปรากฏว่าติดต่อแฟนไม่ได้แฟนมาไม่ถึงสักที
เธอเอะใจตัดสินใจออกมาดูตามเส้นทางกระทั่งเจอว่าแฟนหนุ่มเกิดอุบัติเหตุตายคาที่แบบนี้นะคะ
ท้ายที่สุดค่ะเบื้องต้นตอนนี้ก็รอผลตรวจอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนรอยที่เป็นรูคล้ายรูกระสุนเนี่ย
ต้องตรวจดูว่าเป็นรอยถูกยิงจริงหรือไม่
ขณะเดียวกันตำรวจเองก็จะมีการรวบรวมกล้องวงจรปิดตามเส้นทางใกล้จุดเกิดเหตุนะคะ
เพื่อที่จะดูสาเหตุการตายแล้วก็การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ว่ามีคู่กรณีไหมเกิดอะไรขึ้นทำไมเสียหลักตกข้างทาง
จนกระทั่งตายอย่างสลดแบบนี้ส่วนนี้คือทรัพย์สินของผู้ตายนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ครับ